พูดถึงตุ๊กตาบาร์บี้ต้องคิดถึงขวัญอุสามณี

ใช่หน้าตาเขาจิ้มลิ้มน่ารักอะว่าไหม
แต่ว่ามันมีข่าวที่ทำให้หลายคนตกอกตกใจ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ขวัญอุสามณีเคยออกมาเปิดใจว่า
เคยเกือบจะคิดสั้นฆ่าตัวตาย

มันเกิดอะไรขึ้นลองไปฟังเสียงดูหน่อยค่ะ
แต่ที่พี่รู้สึกว่าเรา เราคิดสั้นที่เราไม่อยู่แล้วเนี่ยคือ
มันเป็นช่วงที่เรารู้สึกผิดว่าเราอะผิดเองอะไรอย่างเงี้ย
มันก็แบบพอเราผิดเสร็จแล้วมันถึงผลกระทบกับคนอื่น
ซึ่งมันแบบเป็นคนที่เรารักอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ทำ ทำจริง ๆ
เราไม่รู้เลยนะปกติเห็นน้องขวัญเขาดูเป็นคนมั่นใจมั่นใจ
ดูเป็นคนสดใสดูแบบไม่น่าจะคิดอะไรแบบนี้ได้นะ
คือเรื่องราวมันมีว่าขวัญเนี่ยเขาเล่าเรื่องราวชีวิตสามสิบปีในวงการบันเทิงคุณผู้ชม
ผ่านช่องทางยูทูปของตัวเองนั่นแหละ
แล้วช่วงหนึ่งของรายการเนี่ยเมื่อสักครู่ได้พูดถึงมรสุมชีวิตที่ผ่านมา
คือเธอเองก็เจอเรื่องราวค่อนข้างหนักหนาอยู่พอสมควร
จนทำให้คิดสั้นฆ่าตัวตายมาแล้ว
อันนี้ย้ำนะว่าเป็นเมื่ออดีตที่เขาเคยคิดนะ

แต่ว่าล่าสุดเมื่อวานนี้นะขวัญอุสามณีออกงาน
ก็เลยให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นนี้นะคะ
ขวัญเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
เป็นเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมันยังเด็กอะ
แล้วพอมันมีปัญหาเกิดขึ้นมันก็ไม่รู้จะทำยังไงไง
มันเป็นสิ่งที่ตัวเองรู้สึกผิดที่ทำให้คนรอบข้างดูแย่แล้วก็เป็นห่วง
พร้อมกับขอโทษสิ่งที่เกิดขึ้นว่าเออจริงเนี่ยมันคือความผิดพลาดนะ
แต่ทั้งหมดทั้งมวลอะวลียอดฮิตก็มา
ขวัญมีวันนี้ได้เพราะคุณแม่เป็นคนที่สร้างขวัญขึ้นมาค่ะ
ตอนนั้นขวัญถือว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดเพราะว่ามันไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น
แล้วขวัญก็ดีใจที่ขวัญยังมีคุณแม่อยู่
ทุกวันนี้ที่ขวัญมีอยู่ได้เนี่ยก็มาจากคุณพ่อคุณแม่เป็นคนแบบสร้างขวัญขึ้นมา
ตอนนั้นขวัญก็โชคดีที่แบบหนูกินยาของคุณแม่ผิด

แล้วคุณแม่เข้ามาเขาก็แบบว่าเหมือนโวยวายว่าแบบเออมาช่วยถือของหน่อยกลับมาบ้านทำไมไม่ช่วยถือของเลยอะไรอย่างเงี้ย อ่าทุก

ตอนนี้นะคะเธอบอกว่าเออถึงแม้ว่าจะยังไม่มีใครนะคะ
แต่ว่าก็ไม่เป็นไรที่แน่ขวัญบอกว่าขวัญเชื่อเรื่องดวงมากค่ะ
เพราะชีไปดูดวงมา ปรากฏว่าหมอดูทักว่าปีหน้าแต่งแน่ ว้ายเออ เดี๋ยวนะ

ใช่ตอนนี้โสดปีนี้อายุสามสิบห้าแล้วก็โสดด้วยแต่ปีหน้าสามสิบหกแต่งแน่หมอดูว่าแบบนี้

มันจะทันไหมอีกสามเดือนเอง
ขวัญบอกว่านี่ไม่อยากมีแฟนแล้วนะอยากมีสามีไปเลย

เสียเวลาไงสามห้าสามหกแล้วนะ
เนี่ยคุณวัฒนาดูข่าวน้องขวัญเนี่ยนะเขาบอกว่าคุณขวัญสวยเก่งให้กำลังใจด้วยนะคะ